แถลงเนี่ยหลายท่านที่มีคำถามในใจว่าเอ๊ะที่ฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้ากันไปเนี่ย
ช่วยเราได้มากน้อยขนาดไหนได้ผลขนาดไหนอะไรยังไงนะฮะ
วันนี้สอบคอมีตัวเลขมาให้ดูว่าผู้เสียชีวิตในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะ
ค่ะ การฉีดวัคซีนเนี่ยช่วยหรือว่าไม่ช่วยแบบไหนยังไง
ใช่ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ได้ข้อมูลมาตลอดว่าการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า เนี่ย
มันช่วยลดความรุนแรงของโรคแล้วก็มันช่วยลดอัตราการเสียชีวิต
อ่าเดี๋ยวรอดูรายละเอียดกันแล้วกันนะครับแต่ว่าดูที่นี่ก่อนครับ
โรงงานแห่งหนึ่งที่บ้านบึงจังหวัดชนบุรี นะคือเขาจะต้องปิดโรงงานเนี่ย ค่ะ
สาม วัน แล้วก็ใช้มาตรการ bubble and seal นะครับ นี่ฮะแต่ว่าเหมือนกับแรงงานชาวเมียนมาที่เนี่ย
เขาไม่เข้าใจ ใช่ค่ะเขาไม่เข้าใจคำว่า Bubble and Seal เนี่ย
เขาจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเขานึกว่าจะถูกขังอยู่ในพื้นที่ของโรงงาน
อะไรแบบเนี้ยค่ะ เขาก็กังวลกัน คือนึกว่าเนี่ยฮะ ทีนี้โอ้โหนี่
บางคนก็แบบคือพอฟังรอปภเจ้าหน้าที่ของโรงงาน
สื่อสารกันแล้วไม่เข้าใจเนี่ยถึงขั้นลุกฮือเข้าไปเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าด้วยปัญหาของภาษาด้วยการสื่อสารการทำความเข้าใจ
มันอาจจะไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ นี่เป็นกล้องวงจรปิดในโรงงาน
มันไม่มีเสียงแต่ว่าบางมุมเนี่ยจะเห็นว่ารอปภเนี่ย
ถูกวิ่งไล่นี่ฮะต้องวิ่งหนีอย่างนี้เลยโอ้โห นี่ฮะ
คือแรงงานเมียนมาเป็นพันคนอะค่ะคือทีแรกพอบอกอ่า
ต้องปิดสามวันนะแล้วเดี๋ยวต้องซิลกันพื้นที่เนี่ย
ตามมาตรการในการที่จะต้องจัดกลุ่มแยกกลุ่มกลุ่มไหนทำงานช่วงไหน
แบบไหนอะไรยังไงเหมือนกับไม่เข้าใจกันนี่ฮะ
สุดท้ายเนี่ยตำรวจต้องมานะครับท่านผู้ชมครับ
พบ้านบึงต้องมาโรงงานแห่งนี้อยู่ที่ตำบลหนองอีรุนอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะฮะ ไม่มาไม่ไหวแล้วโอ้โหแรงงานเมียนมาเป็นพันคน นี่ครับ เขาก็มารอฟังเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาอธิบายกันผ่านล่าม
นะว่าอ๋อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะขอให้เข้าใจหน่อยนะ
เรื่องของโควิดสิบเก้าเนี่ยต้องมีมาตรการแบบนั้นแบบนี้
แต่เบื้องต้นเนี่ยขอปิดก่อนปิดสถานที่สามวันก่อน
แล้วคุณต้องปฏิบัติตัวแบบไหนอย่างไรหลังจากนั้นพอเปิดให้ทำงานได้เนี่ย
บับเบิ้ลอัลซิลกันในพื้นที่โรงงานเนี่ย ใครอยู่ส่วนไหนทำงานแบบไหน
เจอเจอกันได้มากน้อยขนาดไหนมันต้องเป็นแบบนี้ ค่ะ
ในอำเภอบ้านบึงก็มานะฮะเดี๋ยวฟังหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ตามเนี่ยก็เพียงแต่ว่าเรา
การมาประท้วงกันหน้าโรงงานนะครับ เนื่องจากว่าพอสื่อสารกันไปแล้ว มีความคลาดเคลื่อน เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้เนี่ยการให้ความร่วมมือกันเนี่ยอันนี้สำคัญแต่

สื่อสารด้วยนะวันนี้บรรยากาศที่นี่ก็เข้าสู่ภาวะปกตินะครับ
เข้าสู่มาตรการตามที่ทางอำเภอทางจังหวัดเขาต้องมาควบคุมสถานการณ์นะครับ
ให้คลัสเตอร์มันขยายลุกลามออกไป เราก็ไปดูพื้นที่มาเนี่ย
ก็มีร่องรอยความเสียหายอยู่บ้างได้คุยกับชาวบ้านแถวนี้
อย่างพ่อค้าร้านขายของชำอยู่หน้าโรงงานเนี่ยบอกว่าโอ้โหตอนรู้ข่าวว่า
จะต้องมีการปิดพื้นที่กันเพราะว่ามีกลุ่มเสี่ยงนะจะ
กันพื้นที่กันก็กลัวกลัวอยู่เหมือนกันเพราะว่าที่นี่เนี่ย
แรงงานต่างด้าวเยอะมาก สื่อสารกันด้วยภาษาไทยก็ไม่ค่อยเข้าใจนะฮะ
ขณะเดียวกันเนี่ยชาวบ้านบางคนบอกว่า ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับนะ
เพราะแรงงานชาวต่างด้าวเนี่ยบางทีก็ยังชอบจับกลุ่ม
กินเหล้าสังสรรคเฮฮาหรือว่าไม่ค่อยให้ความร่วมมืออะไรเท่าไห

กลัวเพราะตอนนี้กลุ่มเสี่ยงมันเยอะ แล้วก็มันเป็นต่างด้าวเราไม่รู้ว่ากลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหน คือจริงๆแล้วโรงงานนี้เขาก็
เขาต้องลงทุนมาฉีด วัคซีนก่อนก่อนที่จะ ติดเชื้อกันอีกไง พวกแรงงานพวกนี้เขาจะชอบรวมกลุ่ม กัน
เขาเป็นคนที่ต่างชาติเนี่ย
รู้สึกว่าถ้าเป็นคนไทยก็จะบอกว่าร้านอะ

รวมกลุ่มกินเหล้ากันอย่างนี้ส่วนใหญ่
พอเจ้าหน้าที่เข้าไปอย่างนี้

ก็กลับมากินเหมือนเดิมอีก
รู้สึกกังวลแต่เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้

เขาลงทะเบียนแล้วก็ให้พนักงานของโรงงานฉีดวัคซีนกันหมดแล้ว
แต่ฉีดวัคซีนหมดแล้วคุณก็ต้องระวังตัวอยู่ดีใช่ไหม
ต้องค่ะมาตรการอื่นก็ยังคงต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด
ว่าชนบุรีเองก็พื้นที่สีแดงเข้มนะฮะ

คือฉีดวัคซีนแล้วแต่คุณยังไปจับกลุ่มกินเหล้าอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ได้อยู่ดีอะ

ต้องใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็อย่าไปรวมกลุ่มกัน
เพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ด่านหน้า